คุณผู้ชมมาตามต่อสำหรับคดีขับรถไล่ยิงรถของนายกอบตบังสมบูรณ์นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเรื่องมาถึงการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคน
เป็นหนึ่งในสามนะคะที่เขากำลังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นี่ก็คือนายธวัชชัยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกสองก็คือนายรัฐพลสุวรรณรัฐฉายากุมารขาว
แล้วก็นายภูริวัฒน์นิ่มเรืองฉายากุมารดำนะที่กำลังไล่ล่าจับกลุ่มตัวกันอยู่นะคะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่มีนายยานกรโทประยูนนายกอบตคนปัจจุบันอ้างว่ามีปัญหาฟ้องร้องกันมาก่อนหน้านี้
ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
แล้วก็พบว่ามีข้อมูลเชื่อมโยงกันจนทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ก่อเหตุในครั้งนี้มีมากกว่าสามคน
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงผู้ร่วมขบวนการ
เพื่อที่จะจับกลุ่มมาดำเนินคดีไล่ตั้งแต่ผู้ที่สนับสนุนรถยนต์นะคะปืนรวมถึงช่วยเหลือด้านการหลบหนี
ส่วนคดีนี้จะเชื่อมไปถึงนักการเมืองระดับท้องถิ่นหรือเปล่าก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนอยู่ค่ะ
เรื่องนี้ต้องบอกไปทางผ่านไปทางพี่สื่อมวลชนแล้วกันนะว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ หรือจะเคยอยู่ในตำแหน่งหน้าที่นะครับ
ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องคน
เราดำเนินการหมดนะครับชุดสืบสวนพนักงานสวน ไม่ได้มองว่าเขาเป็นใคร
แต่เราต้องทำให้ความยุติธรรมกับคนที่ถูกกระทำนะครับทุกคน
เนี่ยค่ะวันนี้เองเนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็ร่วมสอบปากคำนายธวัชชัย

เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ยืนยันว่ามีรถยนต์ของผู้ร่วมก่อเหตุขับเข้าออก
บ้านของเขาอะค่ะ จากการสอบปากคำนายธวัชชัยอ้างมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
บอกว่ามาจากการเข้าตรวจสอบแพร่ลอยน้ำที่นายยานกรเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็พบว่าแพร่นี้ถูกในบิ๊กหรือกุมารขาวเนี่ย
เอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวก็คือทำธุรกิจหมูกระทะ
มีนายประสบโชคอดีตนายกอบตรู้เห็นด้วยแต่นายธวัชชัยยังไม่ยอมรับนะคะ
ว่าตัวเองเป็นผู้ว่าจ้างหรือให้การซัดทอดไปถึงบุคคลเบื้องหลัง
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ยังควบคุมตัวเอาไว้สอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนที่จะนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครนายกค่ะนี่แหละค่ะ
หนึ่งคนที่จับได้นะคะถ้าไปถามญาติของนายธวัชชัย
ทางญาติเองบอกยังมั่นใจว่านายธวัชชัยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เขาก็เตรียมยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวทันทีที่ตำรวจอนุญาตนะคะ
ส่วนประเด็นที่นายสุนทรช่องามหรือในบีคนขับรถแบ็คโฮ
ที่ถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำก่อนหน้านี้หลังจากพบว่า
เป็นเจ้าของรถเก๋งสีบรอนเงินที่จอดอยู่ในบ้านนายธวัชชัย
ญาติก็ยืนยันบอกไม่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
เป็นลูกจ้าง บีบีนี่เขาเปลี่ยนล้อแม็กมานานยังป้า ป้าไม่รู้นะ เพราะตำรวจเป็นไงเพราะป้าไม่ได้สนิทถึงขนาดนั้นหรอก ตอนตอนตอนตอนที่มันเกิดเหตุเขาขับรถคันนั้นไปไปดูเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุด้วยใช่ไหมครับหรือเปล่า ไม่รู้ ป้าอยู่บ้านป้าป้าจะรู้ไหมล่ะว่าเขาไปยังไง
ป้านอนอยู่บ้านแค่ถามเขา
เขาบอกเขาอยู่ที่เกิดเหตุแล้ว
ว่ารู้ไหมว่าพี่ออสเขาเป็นอะไรกันนะ

แล้วป้าไม่ได้มาลุงก็ไม่สบาย
เขาไปเขาไปกันสองคนใช่ไหมครับ

วันที่มาดูเหตุการณ์ไม่ได้มากับพี่บี
ส่วนภรรยาของนายรัฐพลหรือนายบิ๊ก
หรือฉายากุมารขาวอีกคนนึงที่กำลังติดตามตัวอยู่ตอนนี้นะคะ
ภรรยาก็ถูกสอบปากคำอย่างละเอียด
เพราะว่าตำรวจคาดว่านายบิ๊ก

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวนเพื่อที่จะขยายผลเพิ่มนะคะ
ขณะเดียวกันทีมนักประดาน้ำก็ยังดำน้ำหาปืนอากาศ
รวมถึงรถเก๋งคันที่ใช้ก่อเหตุในแม่น้ำนครนายกค่ะ
ยังดำน้ำเพื่อที่จะหาหลักฐานตรงนี้อยู่นะคะ
ตรงนี้คือจุดที่หลังบ้านของในบิ๊ก
เขายังดำน้ำหาอยู่เพราะว่ามีแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่า
ผู้ก่อเหตุเอาหลักฐานทั้งหมดไปทำลายทิ้งลงแม่น้ำ
ชุดหานุมานยังคงปูพรมค้นหาตัวผู้ต้องหาอีกสองคน
ตามคำสั่งที่ได้รับมาว่าถ้าหากสองผู้ต้องหาขัดขืน

เนี่ยค่ะนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลานี้นะคะ
หลังตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนซึ่งเป็นคนสนิท
แล้วก็เป็นน้องชายของนายประสบโชคอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีสื่อมวลชนสำนักไหน
สามารถที่จะติดต่อเขาได้นะคะ
แล้วถ้าไปถามนายยานกรซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเขาได้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกนะคะ
งจากเกิดเหตุการณ์กับเขาถูกลอบยิงเนี่ยเมื่อคืน ไปร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมในงานศพของนายสมชายม่วงกาดรองนายกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ ไปไหน
นี่ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกรอบยิง
แต่ว่าบทสัมภาษณ์สั้นที่นายนกรได้ให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ย
มีความหมายนะเขาบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
เพราะจำรูปภัณฑ์สันธารของผู้ก่อเหตุได้
นี่ก็คงจะเป็นกุญแจดอกสำคัญอีกหนึ่งดอกล่ะค่ะ
ที่จะตามต่อไปสำหรับคดีนี้ค่ะ ครับ